เรื่องแปลกนะพาไปดูกันหน่อย
สุนัขเนี่ยนะบอกเลยว่าเห็นแล้วเนี่ย
มันก็มีหูมีตามีสี่คงสี่ขามีหางออกมาแบบนี้

แต่ไปเจอกับหมาลูกครึ่งแบบนี้ไม่ปกติครับ

เป็นหมาที่มีงวงแล้วมีงา

แคมป์คนงานก่อสร้างพระพุทธเมตตาประชาสรรค์ภายในวัดสัทธาราม
บ้านบ่อแก้วตำบลบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ
ชาวบ้านเขาฮือฮาสิครับไปเจอกับแม่
นัขพันธุ์ไทยคลอดลูกออกมาในแคมป์แบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่คือแม่สุนัขนะ คลอดออกมาทั้งหมดสี่ตัว สองตัวแรกปกติสมบูรณ์ดี ค่ะอา
แต่ที่แปลกก็คือไอ้สองตัวหลังเนี่ย แปลกยังไง ยังไง สองตัวหลังอะไร
ไอ้สองตัวหลังสองตัวที่คลอดออกมาทีหลังเนี่ยนะ ทำไมคะ
มันแปลกผมว่าผมเล่าอย่างเดียวไม่เห็นภาพ
ให้ดูชัดเลยว่ามันแปลกยังไงครับ
ไม่มีตา มีจมูกไหม มีจมูกไม่มีรูครับ จมูกอยู่ข้างล่าง
จมูกอยู่นี่ครับนี่ข้างล่าง แต่ตัวนี้ไม่มีตา
ตัวหนึ่งมีเป็นงวงตัวหนึ่งเป็นงา อืม เป็นสิ่งที่
เป็นสิ่งอัศจรรย์ มีหูไหม ไม่มีหูตัวนี้ไม่มีหูครับ เฮ้ย นี่แหละนี่คือไอ้สองตัวหลังนะ
สองตัวหลังที่คลอดออกมาต้องบอกนิดนึงว่าเสียชีวิตแล้วตายแล้วนะทั้งสองตัวเนี่ย
แต่ว่ามันมีความแปลกประหลาดคือมันมีงวงยาวออกมา
เขาบอกว่าเป็นงวงช้าง ชาวบ้านพูดแบบ มันคล้ายๆอะเนอะ จมูกยื่นออกมาถูก
อีกตัวหนึ่งมาเหมือนกันแต่มันลักษณะแยกออกมาคล้ายกับงาช้าง
อันนี้เหมือนเป็นงวงใช่ไหมคะ ใช่
อีกตัวนึงเนี่ย ออกมาสองข้างเหมือนกัน

เนี่ยมันคือความแปลกเพราะฉะนั้นก็ลองไปถามเจ้าของเขาหน่อยนะครับว่า
มันเกิดอะไรขึ้นก็คือคุณพี่คำพันธ์ภัยคำนามนะครับ
เจ้าของสุนัขก็เล่าว่าก่อนที่สุนัขจะคลอดลูกออกมาเนี่ยเขาฝันนะ
ฝันเห็นคนเนี่ยเอาข้าวสารมาให้แบบไม่ขาดสายเลย
มากันเยอะมากันเยอะเรียกว่ามาเยอะขนาดนี้ที่บ้านต้องทำเป็นยุ้งข้าวแล้วละมั้ง
นั่นคือความฝันนะในฝันนะแล้วทีนี้ก็มีผู้ที่เอามาให้เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าต้องการเพียงเทียนดอกไม้และผ้าสีขาวเท่านั้น นั่นคือในความฝันของเขา
แล้วไม่กี่วันหลังจากนั้น สุนัขก็คลอดลูกออกมาในลักษณะแบบนี้
เขาก็เลยคิดว่าเอาล่ะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่าจะมีโชคมีลาบหรือเปล่า

พักพวกเพื่อนฝูงที่ได้ยินข่าวนี้มาหากันไม่ขาดสายแล้วครับ
แล้วมาพร้อมกับดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ไปกราบไหว้กันตามเชื่อ
โห สังเกตก่อนสังเกต
เออมันก็แปลกดีเห็นแบบนี้แล้วผมต้องบอกให้คุณผู้ชมฟังเอาไว้ก่อนนะว่า
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

คือสองตัวหน้าเนี่ย

สองตัวที่ออกมาก่อนหน้า

ปกติครบถ้วนดีร่างกาย

เรียบร้อยแบบนี้

แต่มันมีมี ความผิดปกติทางร่างกายก็เลยน่าจะเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมก็เลยทำให้มันอายุสั้นด้วยเพราะว่าไอคือมันไม่มีหูอะใช่ไหม
จมูกนี้ก็อาจจะทำให้หายใจไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้

ยิงออกมาแปลกในช่วงวัน

แล้วออกมาสองตัวหลังอะคุณ

คุณพูดแบบนี้ดิฉันคิดมากนะคุณใบตองนะ

คิดไปถึงนู่นล่ะผู้ลงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูอยู่นะ
ดิฉันพูดถึงสุนัขสองตัวหลังที่คลอดนะคะ